ไปกันยามค่ำคืนนะจ๊ะคุณผู้ชม

ยังกับไปส่องกบเนี่ย เออไปส่องสัตว์

ไปกันช่วงเวลาแบบนี้ล่ะเห็ดมันกำลังตื่นแบบ

ช่วงเวลาเย็นช่วงเวลามืดแบบนี้เนี่ยนะคะ
เป็นช่วงที่เรียกว่าเห็ดมันกำลังเบ่งบาน

ที่ชุมชนบ้านตลิ่งชันตำบลจรเข้หิน
อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา

มันขึ้นกันหนาแน่นเลยทีเดียว
เขาเก็บมาเขาก็ไปทำอาหารกัน

มันออกดอกเพียงแค่ครั้งเดียว
ต่อปีเท่านั้น โอ้ใช่ตามหน้า

นอกจากเจ้าเห็ดคนที่ชาวบ้านเข้าไป
บุกป่าฝ่าดงไปหากันกลางค่ำกลางคืนแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ

เอาไปขายสร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรมกันด้วย

เขาก็จะแยกเป็นประเภทเอามาขาย

ราคาสูงหน่อยกิโลกรัมละสี่ร้อยบาท
ดีจังเลย คือไอ้ที่บานออกมาหน่อยจะจะถูกกว่า ราคาถูกหน่อยนะคะ

ก็ครึ่งหนึ่งสามร้อยบาทต่อกิโลกรัม
พ่อค้าแม่ค้าเขาก็มารับถึงที่เลยนะ
ก็เป็นวิธีการสร้างรายได้ได้ดีทีเดียว
ส่วนการหาเห็ดของชาวบ้านที่นี่ค่อนข้าง
แปลกจากที่อื่นค่ะคุณผู้ชม เขานิยม ทำไมฮะ
ใช้ไฟส่องหาเห็ดกันตอนกลางคืน

เพราะว่าเราจะเห็นเขาหากลางวันกันใช่ไหม
เขาบอกว่ากลางคืนจะหาง่ายกว่าตอนกลางวัน

ซึ่งเป็นกำนันตำบลจรเข้หินนี่บอกว่า

เป็นป่าที่ชาวบ้านช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้
เพราะฉะนั้นมันจะมีความอุดมสมบูรณ์มาก
เป็นแหล่งอาหารชุมชนของชาวบ้าน
แล้วช่วงนี้ฝนตกชุกติดต่อกันหลายวัน
มันก็เลยทำให้เกิดเห็ดงอกขึ้นมา
อากาศมันร้อนมันก็เลยทำให้อุณหภูมิ
พอเหมาะแก่การเจริญเติบโต
เห็ดเกิดมาเป็นดอกเห็ดอะ

จุดไหนที่เคยไปเก็บแล้วมันเคยขึ้นเนี่ย

ยิ่งถ้าใครชำนาญนะหาได้เลยสี่ห้ากิโลกรัมแล้วคุณลองคูณดูนะ
ขายกิโลกรัมละสี่ร้อยบาทเท่าไหร่ล่ะ

ไม่ธรรมดาโคนถือว่าเป็นอีกหนึ่งเห็ดที่เป็นยอดนิยม
รายได้ดีด้วย ราคาแพง
เวลาเขาซื้อทีเนี่ยถ้าเกิดว่าขายไม่หมดหรือว่าคนที่เขาซื้อไปเยอะวิธีการก็คือเขาจะไปดองเกลือ
ดองเกลือแล้วก็บางคนเขาซื้อกลับไปเขาไปแช่ช่องฟีดไว้หรือว่าลวกไว้ก่อน
ก็เก็บไว้ใช้ได้ เอาไป ทำเมนูหลากหลายมากมาย เก็บไว้ ใช้ได้